อีกหนึ่งเรื่องนะครับกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังหนึ่ง
บันทึกภาพเอาไว้ได้เป็นภาพชวนขนหัวลุกครับ
เดี๋ยวนะมันเปิดเองเหรอ มันเปิดปิดเปิดปิด
เงี้ยเหรอ เหรอ งงเลยครับ โอ้โห งงว่าเอ๊ะ
มันเปิดเองเลื่อนเองได้อย่างไร คลิปนี้ครับถูกโพสต์ลงใน ยังไง
ติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่า ชางกรู ชางกรูแต่ถ้าพูดเป็นไทยธรรมดาเลย
นะเอาขออนุญาตนะช่างกู นี่ไงเขาอ่านมาแบบนี้
เอางี้ละกันแต่เขาโพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อกแบบนี้
แล้วก็มีแคปชั่นของคลิปนี้ด้วยนะบอกว่าประตูเปิดเอง
เจอหลายครั้งแล้วตอนแรกคิดว่าขโมยเข้าบ้านที่ไหนได้
ไม่มีคนเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนกว่า
แล้วเพิ่งจะซื้อบ้านหลังนี้มาได้ห้าเดือนเอง อืมแต่หลายหลายคน
คอมเมนต์ไปไงมีคนดึงอีกฝั่งเปล่า
แล้วคำถามคือมันเป็นประตูอัตโนมัติหรือเปล่า เอ อ ไม่แน่ใจ ไม่ คือ
ถ้าอัตโนมัติมันจะมีกล่องข้างล่าง
แต่อยู่อยู่มันไหลเองอย่างเงี้ย อืม เคยเป็นอีกไหมอะ
บางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ลองนึกจินตนาการดูสิอาจจะเป็นพื้นลาดพื้นเอียงพื้นไม่เท่ากันเปล่า

เอาแต่ตอนซื้อบ้านก็ต้องดูนะมันเอียงเท่าไม่เท่ากันนะใช่ไหมล่ะ

ลมมันเป็นไปได้มันจะพัดให้ประตูเหล็กเนี่ยมันเลื่อนอะ
ถ้าเหล็กมันไม่ได้หนักมากมันก็มีโอกาส
แต่ถ้าเป็นประตูหนักอะมันก็ไม่ยากอะแต่อันนี้มันประตูซี่ค่อนข้างจะบางอาจจะ

พึ่งพาหมอปลาอีกแล้วถ้าหมอปลามา ทุบประตูเลยครับ
ต้องทุบประตู หมอปลาไม่ได้มาทุบอย่างเดียว
หมอปลามาหมอปลาก็จะบอกว่าเออมีข้าวมีน้ำให้กินไหม
ไปโรงพยาบาลยังไม่ได้กินอะไรเลย
แซวเล่นนะหมอปลานะฟังเราอยู่อย่าโกรธเรานะเรารักเราคิดถึงนะ
จริงนะดิฉันว่าสักวันหมอปลาต้องมาบุกรายการเราแน่เลย